เข้าสู่วันที่สี่แล้วนะคะที่ตำรวจกำลังไล่ล่าพี่ชายโหดค่ะ
ที่ฆ่าตัดคอน้องชายแท้แล้วก็หลบหนีเข้าป่า
ในพื้นที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
วันนี้เนี่ยตำรวจระดมกำลังออกติดตามนะคะจนกระทั่งสามารถจับกุมได้ในที่สุดค่ะ
ไปติดตามประเด็นนี้กันต่อในรายงานเลยค่ะ นายอนุชากระแหน่ผู้ต้องหาฆ่าตัดศีรษะนายอนุวัฒน์กระแหน่น้องชายเสียชีวิตภายในไร่มันถูกตำรวจ
กลุ่มตัวได้หลังเขาชะล่าใจกลับมาที่กระท่อมกลางไร่มัน
จุดเกิดเหตุฆ่าตัดคอน้องชายของตัวเองภายในอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ก่อนที่ตำรวจจะควบคุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพักบ้านไร่
นายอนุชารับสารภาพว่าที่ทำลงไปเพราะกดดันและเกิดความแค้น
ที่ถูกน้องชายรังแก่และทำร้ายร่างกายมาตลอดหลายปี
ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ได้ใช้อาวุธปืนลูกซอง
ยิงที่ด้านหลังของน้องชายก่อนจะใช้มีดตัดศีรษะแล้วนำไปทิ้ง
แต่หากย้อนเวลากลับไปได้คงไม่ก่อเหตุแบบนี้
มันทำร้ายผมก่อนครับ ทำร้ายยังไงพี่ ฟันผมหลายครั้งแล้ว อยากจะพูดอะไรไหมเพราะว่าครอบครัวพี่ก็เป็นห่วง ก็ไม่รู้ครับไม่มีอะไร

จัดครับ แค้นเพราะว่า โอ้ดูหน้าผมดิ หัวผมดิ แขนผมนี่เนี่ยมันฟันอะ ก็มันฟันผมอะ โดนทำร้าย
นานมันเตะผมบ่อยครับมันต่อยผมบ่อยแม่ก็ไม่ให้ต่อยเตี้ย เป็นเรื่องมรดกที่ดินด้วยป่ะที่ทะเลาะกัน นี่

ไม่น่าครับ แล้วตลอดระยะเวลาที่หนีไปนี่เคยคิดจะมอบตัวไหมครับ เคยก็ผมมามอบตัวเนี่ย โดยการจับกลุ่มเกิดขึ้น
หลังจากที่ตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ป่าไม้ส่วนที่กำลังกว่า สี่สิบ นาย ระดมติดตามจับกุมตัวนายอนุชาที่ก่อเหตุฆ่าตัดศีรษะนายอนุวัฒน์น้องชายที่คลานตามกันมาหลังโกรธแค้นจากปมที่ดินที่แม่แบ่งให้ทำกินเขาก่อเหตุเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมผ่านเข้าสู่วันที่ สี่ นายอนุชายังคงกบดานอยู่ในป่าเขาแก่งมะกรูดในอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีไม่ไกลจากไร่ของ

ปืนลูกซองพร้อมกระสุนสี่สิบนัดและมีดที่ใช้ตัดคอน้องชายไม่เพียงเท่านั้นผู้ต้องหายังมีความชำนาญในเส้นทางในป่าแต่ตำรวจเน้นย้ำต้องจับเป็น ในการเดินเท้าติดตามตัวผู้ต้องหาตำรวจชุดสืบสวนได้ขอให้นายตะเวียองค์พระน้าชายของนายอนุชาเดินเท้าล่วงหน้าไปก่อนประมาณสิบนาทีเพื่อนำอาหารเครื่องดื่มและ
ขาวไปให้ ซึ่งจะมีน้ำขวดหนึ่งผสมยานอนหลับให้ดื่มด้วย ซึ่งตามแผนเจ้าหน้าที่วางไว้ก็คือ นายอนุชายอมดื่มน้ำและอาหารแล้วหลับไป เจ้าหน้าที่ก็จะเข้าควบคุมตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสีย แต่เมื่อผู้ต้องหาได้กินอาหารและดื่มน้ำแล้ว กลับหลบหนีต่อไป กระทั่งถูกตำรวจจับกุมตัวได้ โดยในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ตำรวจจะควบคุมตัวนายอนุชาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ